เขาจะเจาะจงแต่คนดังๆเพื่อจะแบล็กเมล์เราแล้วให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง
เมื่อเสื่อมเสียชื่อเสียงงานเราก็จะตกไป
ปกติคนที่จะจ้างงานเราเขาก็จะดูว่าคนเขานิยมเราเยอะไหม
อันนี้ก็คือไหนจะเพจจะอะไรก็มีแต่ชื่อเราคือปลอมมาปลอมที่สิ่งดีๆเราไม่ว่า
แต่บางทีปลอมให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง

จริงแล้วก็คือถ้ามีงานเราก็ไปงาน
ถ้าไม่มีงานก็คือเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วต้องขุดหน่อทุกวัน
แต่หลังสุดเนี่ยคือเขาขอแบบร้อยสองร้อย เราก็ให้
แต่เราให้จนแทบจะหมดแล้วเราก็ต้องฝากบอกด้วยนะ
ก็ตอนนี้อย่าเพิ่งมาขอเลยถ้าถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ ก็จะแจกจะเปย์
ไปให้โดยที่ว่าไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
จะฝากบอกท่านผู้ชายด้วยกันนะนะที่ส่วนใหญ่จะเป็นคนสูงอายุ
แล้วก็คนมีสีต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษนะครับเป็นพิเศษเลย
ในการที่ว่าจะรับเป็นเพื่อนรับเป็นเพื่อนได้แต่เราไม่ทำตาม
แค่นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้แหละ
ก็น้อยใจก็คือหลายสิ่งหลายอย่างมันประกอบ
กันเพราะว่า เขาจะ เจาะจงแต่คนดังๆเพื่อจะ แบล็กเมล์เรา
แล้วก็ให้เราเสียเสื่อมเสียชื่อเสียง เมื่อเสื่อมเสียชื่อเสียงงานเราก็จะตกไป
ปกติคนที่จะจ้างงานเราอะ เขาก็จะดูว่าคนเขานิยมเราเยอะไหม
อันนี้ก็คือไหนจะเพจจะอะไรก็มีแต่ คือเป็นชื่อเราคือปลอมมาปลอมที่สิ่งดีๆเราไม่ว่า
แต่บางทีปลอมให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง อาจจะเป็นแบบว่า ลักษณะว่า เราไปทำอย่างงู้นอย่างนี้
ไป สิ่งที่ไม่ดีก็แล้วกันก็คือก็อยากจะฝากบอกว่าหยุดตรงนี้
หยุดตรงนี้คือต่างคนต่างเราก็เป็นคนทำมาหากินจริงแล้วอะก็คือถ้ามีงานเราก็ไปงาน
ถ้าไม่มีงานก็คือเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วต้องขุดหน่อทุกวัน
แล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าที่เป็นมันเป็นสิ่งที่รักด้วยเป็นคนที่ทำงาน เก่งอยู่แล้ว
แล้วก็ เป็นคนขยันอยู่แล้วแล้วก็กำลังวังชาก็ดีอยู่แล้ว
แต่ อยากจะขอร้อง อย่า มากลั่นแกล้งกันตรงนี้ แล้วโดยเฉพาะอยากจะเตือนว่า
เรื่องนี้มันระบาดเยอะให้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนชายหรือใครก็แล้วแต่อย่าไป ทำระมัดระวังตรงนี้
อย่าไป หลงคารมนะครับ อันนี้ที่ออกมานี่ก็คืออยากจะเตือนจริงๆนะครับอยากเป็นห่วงจริงๆนะครับ
แต่ตอนนี้ผมตั้งหลักได้แล้วผมคงไม่ไปเสียทีอีกแล้วมันมีหลายแง่หลายมุมคือหลายอย่างที่จะทำให้เราเสียชื่อ
มันมีหลายอย่างอาจจะ เอาแค่ว่า เข้าข้อมูลแล้วแล้วอะคือเจาะข้อมูลแล้วเราก็ไม่อาจจะไม่ ทำตรงนี้เราไม่ได้
คือเยอะส่วนใหญ่จะเป็นแบบขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่เกี่ยวกับว่าผู้หญิงหน้าตาดี
อันนี้ก็คือ อ่าอย่างผมนะคือเปย์ให้หมดทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าจะเปย์แต่ผู้หญิงดูหน้าหน่อย
อันนี้ไม่ใช่ คือเปย์ให้คนที่ ไม่มีเงินใช้
คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่หลังๆสุดนี่คือ
เขาขอแบบร้อยสองร้อย เราก็ให้
แต่เราให้จนแทบจะหมดแล้วเราก็ต้องฝากบอกด้วยนะ
ก็ตอนนี้อย่าเพิ่งมาขอเลยถ้าถูกหวยรางวัลใหญ่ๆอะ
ก็จะแจกจะเปย์ไปให้โดยที่ว่าไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
ไอ้ขุดหน่อมันขุดหน่ออยู่แล้ว แต่ว่างานมันงานที่เปไม่ไหวคืองานมันหมดไป
งานที่เราได้จากงานโปรโมทสินค้าอะไรนะคือเราได้มาโดยโดยที่ว่า
ได้ตรงนี้คือก็น่าเปย์อยู่ น่าเปย์น่าให้อยู่
คนเจ็บคนป่วยหรือคนผู้ป่วยติดเตียงทำมาเยอะ
ในรอบกำแพงเนี่ยคือทำมาเยอะบางทีไม่ได้บอกกับใครรู้ว่า
เรา เราทำบุญตรงนั้นมาเยอะ ทำทำตรงนั้นมาเยอะก็เลย
มันก็เหมือนกับว่า ได้โอกาสได้พูดคุยตรงนี้แล้วก็สบายใจขึ้น
ใครอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่
ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรนักหนาก็คืออยากจะฝากบอกจากใจจริงพูดจริง
แล้วก็ไม่มีการโกหกพูดออกจากใจจริงๆเลยครับ
เพราะว่าผมเป็นคนไม่เรื่อง
เรื่องเหล้าเบียร์เหล้าเบียร์อะไรไม่ค่อยชอบกินอยู่แหละเสมออยู่คนเดียว
วันนั้นไปงานสามงาน มันคือเมามากๆคือเมามาก
แต่ ไอ้ที่ว่าครั้งแรกอะ มันพยายามเดือนสองเดือนมาแล้วคือ
ก็ไม่เคยรับโทรศัพท์ไม่เคยอะไรนะคือมันเราตั้งสติได้
แต่วันนั้นน่ะคือยอมรับว่าเมาแล้วเราก็ไม่มีอะไรที่จะมานั่น
แล้วก็คือให้ให้มันพูดง่ายให้มันเสร็จแต่มันไม่คาดไม่ถึงการว่ามันหลอกเรานะ
เพราะว่าเราเมาอยู่แต่ครั้งหลังสุดอีกครั้งเนี้ยก็คือไม่ใช่เลย
เพราะเราไม่ได้เมาไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเราตั้งสติได้
แล้วเราก็ไม่รับโทรศัพท์ด้วย อันนี้ก็พอดีนักข่าวเขาอยู่
เขาอยู่เราจึงกล้าเขาบอกไม่ต้องกลัวนักข่าวอยู่เอาเลยเอาเลย
อันนี้ก็ยังยังมันยังเพิ่งเริ่มต้นนะเพราะว่ามันมันมันพยายาม
คือมันมาหลายรูปแบบ รูปแบบลักษณะว่า อย่างก็ เสียชัด
จะติดต่องานจ้างไปเท่าไรเพื่อจะเอาเข้าร้ายก่อนคุยกัน
อันนี้ก็คืออันนี้ชัดเจนเลยเขาบอกชัดเจนเลยว่า
เดี๋ยวเสี่ยชัดไม่รับเป็นเพื่อนอันนี้ก็คุยเรื่องอื่น
แต่จริงแล้วลักษณะนี้ เป็นร้อยนะเป็นร้อย
แต่ว่าคุยกันแล้วก็คือ ไม่มี อาจจะฝากบอก ท่านผู้ชายด้วยกันนะนะ
ที่ส่วนใหญ่จะเป็นคนสูงอายุแล้วก็คน คนมีสีมีอะไรนะ
ก็อยากจะฝากบอกอันนี้นะก็คือที่ออกมานี่นี่
ก็คือมีประโยชน์เยอะเลยอยากจะฝากบอกว่า อ่านี่เนี่ย
ต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษนะครับเป็นพิเศษเลย
ในการที่ว่าจะรับเป็นเพื่อนรับเป็นเพื่อนได้แต่ละ เรา
เราเราไม่ทำตาม แค่นี้ก็ ทำอะไรเราไม่ได้แหละ
อันนี้ก็ฝากบอกนะครับ พี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ
อันนี้จากใจจริงๆนะครับ
เป็นประโยชน์เยอะนะครับที่เข้าที่ที่มาออกรายการนี้